ช่วงเวลาของการนอนจริงแต่ละคนเนี่ยจะมีเขาเรียกนาฬิกาเวลาอยู่
โดยที่จะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ชื่อเมลาโทนิน
ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ร่างกายสร้างขึ้น
ส่วนใหญ่เนี่ยพอเวลาพระอาทิตย์ตกเริ่ม มืดครับ

เป็นช่วงเวลาที่ทำให้เราแบบสงบแล้วก็นอนหลับได้

เพราะงั้นระบบหัวใจระบบไหลเวียนต้องดีขึ้น
เราเดินไปผลักไปเดินไป นะได้ไหมเดินหน้า อย่ามายุ่งกับฉัน อย่ามายุ่งกับฉัน ติด
ตามได้ในรายการ Healthy Friday ทุกวันศุกร์เวลาบ่ายสามถึงสี่โมงเย็นทาง